หลังจากที่สับสนกันเมื่อวานนี้วันนี้ก็เป็นที่แน่ชัดว่าจะมี หก กิจการและกิจกรรมที่ผ่อนปรนให้เปิดได้แบบมีเงื่อนไข ค่ะ
ส่วนเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อวันนี้ก็เป็นวันที่สี่ที่ตัวเลขต่ำกว่าสิบนะฮะ
คือวันนี้พบเพียงเจ็ดราย นะฮะแต่ว่ามันยังไม่เป็นศูนย์นะ ก็ยัง วางใจไม่ได้นะครับ ใช่ค่ะยังยัง
นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคนะครับแถลงวันนี้มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่เพิ่มขึ้นมา เจ็ด รายต่ำกว่า สิบ เป็นราย
วันที่สี่แล้วนะครับนะเป็นอยู่ที่ภูเก็ตสามรายกระบี่หนึ่งรายนะเป็นผู้ป่วยกลุ่มที่กลับมาจากต่างประเทศแล้วก็อยู่ระหว่างการกักตัวนะครับ
แล้วก็เขาเดินทางกลับมาจากมาเลเซียด้วยขณะเดียวกันมีผู้ที่รักษาหายเพิ่ม ยี่สิบสอง รายครับแล้วก็วันนี้ก็มีข่าวดีอีกคือไม่มีผู้เสียชีวิต
ส่วนยอดป่วยสะสมทั้งหมดตอนนี้ สองพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ รายกลับบ้านไปแล้ว สองพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด รายนะรักษาตัวที่โรงพยาบาลลดลงเรื่อยๆครับ
วันนี้เหลือ สองร้อยสิบสาม ราย เสียชีวิตสะสมยังคงเป็นตัวเลขเดิมที่ ห้าสิบสี่ ศพนะครับ โดยโฆษกสบคก็ย้ำด้วยว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยย้ำมา
รัฐบาลคำนึงถึงสุขภาพของประชาชนมาก่อนและเรื่องสังคมแล้วก็ตามที่เศรษฐกิจตามลำดับนะฮะ
เพราะถ้าเกิดว่าควบคุมระยะแรกได้ดีก็จะมีการผ่อนปรนระยะต่อๆไป ทั้งนี้เนี่ยมาตรการการผ่อนปรนทั้งหมดจะกำหนดให้มีมาตรฐานกลางแต่ละกิจการกิจกรรมต่างๆ
โดยสบคจะเป็นผู้กำหนดให้ทุกพื้นที่โดยผู้ว่าทุกจังหวัดนะฮะต้องฟังนะแล้วก็เป็นคนที่ไปกำหนดอีกทีหนึ่งแต่ละจังหวัดนั้น
รายละเอียดจะปลีกย่อยอะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่าไม่สามารถจะผ่อนปรนได้มากกว่าเกณฑ์ที่มาตรฐานกลางที่สบคกำหนดเอาไว้นะแล้วก็วันนี้มีข่าวดีเขามีการประชุมกันมีมติว่าให้หกกิจการและกิจกรรมผ่อนปรนได้ดังต่อไปนี้นะครับคุณผู้ชมฟังให้ดีนะตลาดทุกตลาดเลยทั้งตลาดสดตลาดนัดตลาดน้ำถนนคนเดินแผงลอยอันนี้เปิดได้ขายไปเลยแต่คุณต้องรักษาเรื่องของความสะอาดระยะห่างแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะ
รวมไปถึงกลุ่มร้านอาหารก็จะเป็นร้านที่อยู่นอกห้างเปิดได้นะแล้วก็ต้องติดกันไม่เกินสองคูหาร้านอาหารริมทางรถเข็นหาบเร่เปิดได้นะส่วนกลุ่มกิจการค้าปลีกค้าส่งได้แก่ซูเปอร์มาร์เก็ตร้านสะดวกซื้อน้ำร้านที่มีที่นั่งอะไรก็ตามทีหรือว่ายืนรับประทานเองก็เปิดได้นะฮะร้านค้าปลีกธุรกิจโทรคมนาคม ก็คือร้านที่เป็นเครือข่ายโทรศัพท์อะไรพวกนี้ก็เปิดได้นะฮะกลุ่มกีฬาสันทนาการเช่นกิจกรรมใน
แต่ว่าต้องเป็นประเภทที่ไม่เล่นเป็นทีมไม่มีการแข่งขันเช่นฟุตบอลบาสเกตบอลวอลเลย์บอลอันนี้ไม่ได้แต่เล่นคนเดียวสองคนโต้กันแบบนี้ได้นะครับนะฮะทีนี้ร้านตัดผมถามว่าได้ไหมเปิดได้ร้านตัดผมร้านเสริมสวยให้ทำแค่สามบริการคือตัดสระใดเท่านั้นแล้วก็ต้องจองคิวล่วงหน้าต้องปิดทำความสะอาดทุกสองชั่วโมงอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็อื่นๆเช่นร้านตัดขนสัตว์นะฮะรับฝากเลี้ยงสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเปิดได้ซึ่งสามารถเริ่มดำเนินการได้ตามที่บอกไปเนี่ยสามพฤษภาคมนี้เป็น
แล้วจะประเมินทุกๆสิบสี่วันนะถ้าทำไปแล้วผ่อนปรนไปแล้วมีผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกจะทบทวนแล้วก็กลับมาใช้มาตรการแบบนี้อีกรอบหนึ่งคือจะไม่ผ่อนปรนขอให้คนไทยทุกคนร่วมมือร่วมใจกันนะครับทางด้านปลัดกระทรวงมหาดไทยนายฉัตรชัยพรหมเลิศยืนยันว่ารัฐบาลเนี่ยยังสั่งห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะย้ำว่าห้ามจำหน่ายสุราต่อไปถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคม นะตามประกาศที่ออกไปก่อนหน้านี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะเขาเห็น
สุรามันเป็นปัจจัยหนึ่งทำให้คนเนี่ยไปรวมกลุ่มกันแล้วก็จะเกิดความเสี่ยงจากการแพร่เชื้อนั่นเองนะครับ